ครับ สงสัยอยู่ไทยนานใช้ได้แล้วล่ะครับ
เอากระเช้ามาครับเอากระเช้าไปขอโทษตำรวจนะครับ
หลังจากจ้างตำรวจมาทำคอนเทนต์ช่องยูทูปของตัวเขา
ก็พาทีมงานที่ร่วมกันถ่ายทำคอนเทนต์เข้าพบพลตำรวจตรีอุทัย
ใช้เวลาคุยกันอยู่สักสามสิบนาทีได้ก็มอบกระเช้าให้กับพลตำรวจตรีอุทัยนะครับ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ขอโทษนอกจากจะมอบกระเช้าแล้วนะครับ
ยังนำอุปกรณ์การแสดงในวันดังกล่าวมาให้ตรวจสอบด้วยซึ่งปืนที่ใช้ประกอบการแสดง
ก็เป็นรถส่วนตัวเช่นเดียวกับรถยนต์ที่เข้าฉากเป็นรถตำรวจนะครับ
ก็เป็นรถยนต์ส่วนตัวเช่นเดียวกันนะครับ
เขาเนี่ยขอโทษนะฮะบอกว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์นะครับ
เพื่อให้เกียรติตำรวจไทยยืนยันไม่มีเจตนาที่ไม่ดี
ที่ผ่านมาเคยถ่ายคลิปร่วมกับทีมฮานุมาน
กับทีมตำรวจอื่นโดยมีเจตนาสนับสนุนองค์กรมาโดยตลอดครับ
ด้านพลตำรวจตรีอุทัยนะครับท่านระบุว่าตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อที่จริงเบื้องต้นพบว่า
มีผู้ที่มาร่วมแสดงทั้งหมด สามสิบ คนนะครับเป็นตำรวจ สิบสอง นาย
และเป็นพลเรือนสิบแปดคนส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นนักแสดงประกอบครับ
ตำรวจจริงที่มาร่วมแสดงมาจากหน่วยกองบินตำรวจรามอินทรา
แล้วก็ตำรวจตชดพหลโยธินกรุงเทพมหานครก็จะต้องถูกลงโทษทางวินัยนะครับ
ส่วนนักแสดงตัวประกอบก็ถูกดำเนินคดีฐานแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ